สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ การเมืองหลังจากยุบพรรคอนาคตใหม่
การเมืองหลังจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลผ่านพ้นไป มีคำถามว่าจากนี้ไปการเมืองไทยจะเป็นยังไง
ตอบได้อย่างเดียวเลยครับว่า จากนี้ไป การเมืองไทยนั้น
พรรคร่วมฝ่ายค้านจะถูกทอนกำลังลงไปเยอะเลยครับ พรรคร่วมฝ่ายค้านซึ่งแต่เดิม
ก็ดูเหมือนว่า จะมีเสียง แพ้กับฝ่ายรัฐบาลอยู่ไม่เท่าไหร่
ฝ่ายรัฐบาลก็ดูเหมือนว่าอยู่ในภาวะเสียงปริ่มน้ำ สถานการณ์ทางการเมืองดูเหมือนว่า
พรรคฝ่ายรัฐบาล จะนอนหลับไม่ค่อยสนิทกับหลายๆเรื่อง
แต่ว่าพอเหตุการณ์สองเหตุการณ์นี้ผ่านพ้นไป พรรคร่วมฝ่ายค้านถูกกัดเซาะลงไปเยอะ
การยุบพักอนาคตใหม่ ทำให้พลพรรคอนาคตใหม่สมาชิกพรรคหลายคนไหลออกไป
แล้วก็ไปอยู่กับซีกฝ่ายค้าน ตัวเลขที่โชว์กันออกมายังไม่นิ่งครับ
ยังไม่แน่ว่าจากนี้ไปจะไปอีกเท่าไหร่ แล้วจะเหลือเป็นพรรค อนาคตใหม่เดิมเนี่ย
อยู่เท่าไหร่ เรื่องที่สอง หมาดๆเลย ก็คือเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ไปไปมามา หลังการอภิปราย พรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นพรรคแกนนำฝ่ายค้านหลัก
กับพรรคอนาคตใหม่มีปัญหาเกิดขึ้นทันที อันสืบเนื่องมาจาก พรรคอนาคตใหม่
มีความไม่พอใจเรื่องการวางคิวอภิปราย เริ่มมาตั้งแต่ต้น กว่าจะได้อภิปราย
พลเอกประวิตรพรรคอนาคตใหม่ก็เรียกว่าต้องลุ้นต้องสู้กันเลือดตาแทบกระเด็น
พอได้อภิปรายพลเอกประวิตรก็กลายเป็นว่า พลเอกประวิตร ไปอยู่ชื่อท้ายๆของการอภิปราย
ซึ่งพรรคอนาคตใหม่ก็งงๆว่าทำไมไม่ต่อจาก นายกรัฐมนตรี ไอ้ตรงนี้ก็พอฟังได้ว่า
คำอธิบายก็คือว่าเมื่อเปิดด้วยนายก แล้วถ้าเอาคนสำคัญสำคัญมาอยู่ตอนต้นหมด
เดี๋ยวตอนท้ายๆจะไม่มีคนติดตามฉะนั้น เอาพลเอกประวิตรไว้ตอนท้ายๆ
เหตุผลนี้พอฟังได้ครับ แต่ว่าเอาเข้าจริงๆ ปรากฏว่า ประมาณห้าโมงของเย็นวันพฤหัส
ก็แปลว่าพักอนาคตใหม่ที่เขาเตรียมอยู่อีกตั้งไม่รู้ตั้งกี่คน
ก็ไม่ได้อภิปรายไม่ได้อภิปรายพลเอกประวิตรด้วย
นี่เป็นความแคลงใจว่าเล่นอะไรกันหรือเปล่า
แต่ประเด็นนี้ก็ต้องฟังประธานวิบฝ่ายค้านเขาหน่อย
เพราะเขาบอกว่าเดิมเนี่ยเขาคิดกันว่า
เวลาที่เหลืออยู่น่าจะยื้อมาจากฝ่ายรัฐบาลได้
เพราะเส้นตายมันก็คือเที่ยงคืนของวันพฤหัส
แต่ว่าตอนห้าโมงเย็นที่ว่าเวลาหมดแล้ว
มันมีเวลาอีกตั้งเยอะนี่ครับ
ที่จะถึงเส้นตายที่ผ่านมาเนี่ย
ถ้าเวลาเป็นแบบนี้เขาจะเจรจากัน
ในที่สุดฝ่ายรัฐบาลก็ต้องยอม
เพื่อให้การเดินงานในสภาลาบรื่นได้
แต่คราวนี้ฝ่ายรัฐบาลเขาถือว่าเข้าทางเลยครับ

แล้วคุณจะมายื้อเพื่ออภิปรายพลเอกประวิทธิ์

เมื่อไม่ได้อภิปรายก็กลายเป็นประเด็นขุ่นเคืองขึ้นมา
คุณอาจารย์ปิยบุตร โพสต์ข้อความในวันรุ่งขึ้นดุเดือดเลยครับ
เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะขออ่านบางช่วงบางตอนให้ฟัง
ก็มีข่าวลือเรื่องคุณขอมา
ไม่ให้อภิปรายพลเอกประวิตร
แต่ว่าเราก็ต่อสู้มาจนได้

ก็ได้อภิปรายมีชื่ออภิปรายในช่วงท้าย
แล้วก็บอกว่าแม้กระนั้นชื่อของพลเอกประวิทธิ
ก็เป็นชื่อสุดท้ายที่ถกเถียงกัน
แล้วก็ยืนยันว่าอนาคตใหม่จะอภิปรายพลเอกประวิตร
ในที่สุดพักร่วมฝ่ายค้านก็เติมชื่อพลเอกประวิตรให้
เวลาของการอภิปรายที่พักเพื่อไทยใช้ระยะเวลายาวนานมาก
บางคนสามชั่วโมงกว่าบางคนสองชั่วโมงกว่า
คุณปียบุตรบอกว่า พวกเขาเผาเวลาของพวกเราไปเรื่อย
จนสอสอของเราเหลือสามสิบนาทีจากที่เราได้สองร้อยสิบนาที
จากรัฐมนตรีที่เราต้องการอภิปรายอีกสามคน
คือพลเอกประวิตรวิษณุอนุพงศ์กลายเป็นได้อีกแค่หนึ่งคนเท่านั้น
คุณปิยบุตรอภิปรายว่าโพสต์ข้อความว่า
หากมัวแต่ขัดแข้งขัดขากันแบบนี้
คงไม่มีทางเอาชนะพระเด็จการได้
หรือแท้จริงแล้วไม่คิดจะเอาชนะพระเด็จการ
เพราะจะเป็นแค่มวยล้มต้มคนดู
พวกเราจะพยายามใช้พื้นที่ของสภา

จะลดความโกรธของประชาชน
ลดความไม่พอใจของประชาชน
แล้วก็มาแสดงออกกันที่สภา

เมื่อไหร่ก็ตามที่ประชาชนสิ้นหวัง

และเห็นว่าสภาผู้แทนราษฎร

เมื่อนั้นการเมืองนอกสภา

ที่เป็นประเด็นต่อเนื่องก็คือว่า
พรรคฝ่ายค้านถูกกัดซ้อลงไปมาก
หลังจากคุณปียบุตรโพสต์ข้อความ

ไปไปมามาจากสองกรณี
เรื่องการยุบพรรคอนาคตใหม่
เรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านไป

ถูกกัดซ้ออ่อนยวบ
ตัวเลขของฝ่ายรัฐบาล
จะสูงขึ้นเข้มแข็งขึ้น
ความหวาดเสียวในการลุ้นกันการ
ในการโหวตแต่ละครั้ง

ถ้าดูตามตัวเลขก็แปลว่า
สถานภาพของรัฐบาลจะเข้มขึง

แต่ การเมืองนั้น
ตัวเลขในสภาอย่างเดียวไม่พอครับ
มันต้องคำนึงถึงความรู้สึกของประชาชนด้วย

ล้านกว่าคนที่เขาเลือกพักอนาคตใหม่มา

ความรู้สึกของนักเรียนนิสิตนักศึกษา

อันนั้นก็ต้องไปดูว่าเขาคิดยังไง
กรณียุบพักอนาคตใหม่นั้น

คำถามที่เขาตั้งกันก็คือว่า
พรรคอนาคตใหม่จะถูกกลั่นแกล้งไปถึงไหน
พรรคอนาคตใหม่จะถูกรังแก่กันไปถึงไหน
ถ้ามีความรู้สึกแบบนี้มาก
มือในสภาที่ชนะกว่า
เข้มแข็งของอำนาจทางการเมือง
บางทีก็ต้องทบทวนครับ